คุณผู้ชมคะดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะเวลาขับขี่บนท้องถนนต้องระวังโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมติว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจดูรถให้ดีมีรถเก๋งคันนึงกำลังรอตรงจุดกลับรถมอเตอร์ไซค์คนนี้มายังไงไม่รู้แต่ชนท้ายเข้าอย่างจังแบบเต็มๆค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะเอาจริงๆนะคือความเห็นมันอาจจะแตกแหละหนึ่งคือรถเก๋งอยู่ตรงบริเวณตรงนั้นกลางถนนถามว่าถนนนั้นมันเป็นสี่เลนก็จริงนะคะเขาจอดอยู่บริเวณนั้นไม่แน่ใจว่าคนที่ขับรถเก๋งสีขาวคันนี้จะกลับหรือจะเลี้ยวแต่พอมอเตอร์ไซค์มาทางตรงซึ่งตามหลังมาชนเข้าเต็มๆอย่างจังไม่รู้ว่าเขาไม่เห็นหรือไม่คิดว่ารถเก๋งคันนี้จะจอดหรือเปล่านะคะ
เกิดเป็นอุบัติเหตุแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ็บสาหัสเลยนะคะเพราะเจ้าตัวเนี่ยกระเด็นเลยทีเดียวค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองกลางถนนตรงนั้นเลยมอเตอร์ไซค์เนี่ยคนขี่เนี่ยอายุสามสิบปีพุ่งชนท้ายรถเก๋งคันนั้นอย่างแรงค่ะคนขับรถเก๋งคันนั้นเป็นหญิงสาวนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีนั่นเองค่ะเธอเจอจอดเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะแล้วพอหลัง
อาจจะไม่เห็นไฟเลี้ยวชัดแต่เธอบอกว่าเธอเปิดไฟเลี้ยวแล้วจอดรถเพราะเธอจะเลี้ยวเข้าตรงนั้นอยู่ๆเธอได้ยินเสียงชนสนั่นดังมากเลยที่ท้ายรถค่ะลงมาตกใจมากรีบแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
อะก็ขอให้หายเร็วนะคะขอให้ปลอดภัยค่ะ
ชนจังๆเลย ถึงขั้นว่า กระจกด้านหลังแตกเป็นรู โบ เหมือนเป็นรอยหัวเลย โชคดีว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย จังค่ะ ใช่แตก หมดเลยอืม
ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ ช่วย save นะทำให้ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้ ใช่ ค่ะ